มีการร้องเรียนกันถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วนะคะ
เรื่องนี้ก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกอีกเหมือนกันค่ะ

เขาต้องการข้อเรียกร้องอะไรบ้าง ก็รัฐนั่นแหละเป็นคนเขียนไม่ใช่พวกผมเขียนนะ เห็นไหม อันนี้อันนี้ขนส่งเป็นคนออกป้ายนี้มา เออ ป้ายผิดกฎหมาย เขาผมถามว่าผิดกฎหมายแล้วคุณทำไมไม่จัดการ แล้วคุณทำไมไม่จัดการ เนี่ยค่ะเป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนตัวแทนกลุ่มคนขับรถสองแถวหรือว่าสี่ล้อแดงแล้วก็ตัวแทน
คนขับรถสามล้อเครื่อง ตัวแทนคนขับรถแท็กซี่ รวมๆแล้วกว่า ยี่สิบ คนในเชียงใหม่นะคะ เขาเดินทางมายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับผู้ว่าราชการจังหวัด นายกรการก
ซึ่งเป็นทะเบียนป้ายดำผิดกฎหมาย

แย่งให้บริการในตัวเมืองเชียงใหม่
แย่งลูกค้าแย่งรับแย่งส่งผู้โดยสาร

เพราะว่าไม่มีเงินไปผ่อนรถค่ะ
ก็เลยอยากที่จะให้ผู้ว่าจัดการเรื่องนี้ให้หน่อย
จะมาอ้างแอบเอิบเมืองนอกก็คุณก็ไปอยู่เมืองนอก
นี่เกิดเป็นความเดือดร้อนของเขานะคะ

ไปปฏิบัติราชการที่อื่น
ก็เลยมอบหมายให้นายพุทธิพงศ์สิริมาตร
รองผู้ว่าราชการลงมารับหนังสือร้องเรียนแทน
ก็รับปากแล้วค่ะว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
แล้วก็หารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้หาทางช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งหลังจากที่กลุ่มตัวแทนยื่นหนังสือตอบผู้ว่าเสร็จแล้ว
เขาก็ไปต่อนะไปที่สภาธนายความจังหวัด
ร้องขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายอยากที่จะให้จัดการหน่อย
เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันถือว่าหนึ่งคนขับรถแกรปก็ผิดกฎหมาย
และเจ้าหน้าที่ที่ไม่ทำอะไรเลยก็ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ยอมจับกลุ่มคนที่ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
เรื่องนี้ประธานสภาธนายความจังหวัดก็รับเรื่องไว้แล้วเหมือนกันนะคะ
ก็เตรียมที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็ฟ้องร้องตามคำขอต่อไป